ครับกลับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ
กับผมนายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขตสี่

ท่านประธานครับกับผมขออนุญาตได้อภิปราย
ตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการจัดทำงบประมาณประจำปี

ซึ่งเป็นข้อสังเกตที่เกี่ยวกับทางด้านพลังงาน
จริงๆแล้วกระทรวงพลังงานนะครับปีนี้ได้รับงบประมาณ
เพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ด ล้านบาท
ไม่เยอะครับท่านประธานเมื่อเทียบกับกระทรวงที่ได้เยอะนะครับ

ที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณหลายแสนล้านบาท
แต่กระทรวงพลังงานนั้นนะครับเป็นกระทรวงหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจ
ปีหนึ่งเนี่ยหลายหมื่นหลายแสนล้านบาท
หรือเป็นล้านล้านบาทใน การคิดในส่วนของผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจ
ท่านประธานครับมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะได้ชี้ให้เห็นถึงความผิดพลาด
ของรัฐบาลนะครับในการบริหารเรื่องของราคาน้ำมันเชื้อเพลิง
โดยเฉพาะเรื่องของการบริหาร กองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
ซึ่งมีคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง
หรือที่เราเรียกว่ากบนในการกำหนดนโยบาย
ซึ่งที่ผ่านมานั้นท่านประธานก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ย
น้ำมันดีเซลเนี่ยปรับขึ้นราคานะครับเมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ย
จาก สามสิบ บาทที่รัฐบาลตึงไว้เนี่ยมาเป็นราคาที่ สามสิบสอง บาท
นะครับแล้วทางรัฐบาลเองก็จะประกาศขึ้นนะครับเป็นสามสิบห้าบาท
ตามที่ได้มีการแถลงข่าวของกรบนเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา
ทำให้ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคนั้นขึ้นสูงเป็นประวัติการ
สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเป็นวงกว้าง
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับซึ่งท่านเองก็ไม่อยู่นะครับ
ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ผมได้ท้วงติงไปนะครับว่าท่านไม่ยอมมาตอบกระทู้สส
ซึ่งเป็นประเด็นที่สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากนะครับ
ก็อยากให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับถ้าท่านอยู่ท่านฟังด้วยนะครับ
เรื่องของความผิดพลาดในการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ
ซึ่งที่ผ่านมาท่านประธานครับเราจะเห็นว่าเรื่องของราคาน้ำมันเชื้อเพลิง
โดยเฉพาะดีเซลซึ่งเป็นต้นทุน ในการขนส่งหลักเนี่ยนะครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามเนี่ยน้ำมันดีเซลเราอยู่ที่ลิตรหนึ่ง สิบสองบาทสิบเจ็ดตังค์นะครับ
ปี สี่หก อยู่ที่ สิบสี่บาทห้าสิบเก้า ตังค์นะครับ ปี สี่แปด เนี่ยอยู่ที่ สิบแปดบาทสิบเก้า ตังค์
ปีห้าสิบเนี่ยนะครับอยู่ที่ยี่สิบสามบาทเจ็ดสิบสามตังค์ พอมาปีห้าสิบเอ็ดครับท่านประธานราคาดีเซลเนี่ย
นะครับขึ้นราคามานะครับทะลุสามสิบครับนะครับช่วงนั้นเนี่ยมีวิกฤตเรื่องของพลังงาน
อยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทสามสิบสี่ แล้วก็ไป สามสิบสาม บาท เคยขึ้นไปถึง ลิตรหนึ่งเกือบห้าสิบบาท
แล้วก็ปรับตัวลงมานะครับปีห้าสามอยู่ที่ ยี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบเก้า ตังค์
แล้วก็ปี ห้าเจ็ด อยู่ที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบาทเก้าสิบเก้า ตังค์ ที่ผมชี้ให้ท่านประธานเห็น
เพราะว่าช่วงตั้งแต่ปี ห้าสอง ถึงปี ห้าเจ็ด ห้าแปด เนี่ยนะครับแล้วก็มาปี หกสอง ที่น้ำมันดีเซล
ที่ยี่สิบแปดบาทสิบเก้าตังค์เนี่ย ผู้รับเหมาขนส่งนะครับแล้วก็อุตสาหกรรมโดยทั่วไปเนี่ย
คิดราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยนะครับต้นทุนอยู่ที่สามสิบบาท
รัฐบาลก็ประกาศตึงราคาครับท่านประธานว่าน้ำมันดีเซลเนี่ยนะครับในประเทศไทยเนี่ย
ก็ไม่ควรเกินลิตรละสามสิบบาทเพื่อได้ดูเรื่องของราคาสินค้าอุปโภคบริโภค
เฉพาะต้นทุนในการขนส่งและการผลิตสินค้านะครับ
พอมีเรื่องวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ท่านประธานครับราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยลงมาเหลือลิตรหนึ่งปีหกสาม
บาทเจ็ดสิบเก้าตังค์ ถ้าตอนนั้นทุกท่านยังจำได้อยู่เมื่อท่านเมื่อสักครู่นี้ท่านรัฐมนตรีจุติไกรฤกษ์บอกครับว่า
พอมีวิกฤตพลังงานนะครับมีวิกฤตโควิดนะครับราคาน้ำมัน ดิบนั้นขึ้นทะลุไปร้อยกว่าเหรียญแล้วตอนนี้
แต่ตอนปี หกสาม เนี่ยทุกอย่างนะครับล็อกดาวน์หมดนะครับน้ำมันดิบเนี่ยเหลือลิตรหนึ่งสิบกว่าเหรียญต่อบาร์เรล
ความผิดพลาดของรัฐบาลในการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงคืออะไรครับ
น้ำมันดีเซลเนี่ยนะครับลงมาเหลือยี่สิบกว่าบาทท่านประธานทราบไหมครับว่า jobber เนี่ยซื้อเข้าไป
ปริมาณมากเนี่ยเหลือลิตรหนึ่งสิบสอง สิบสามบาทเองนะครับสิบห้าบาทก็มี
ความผิดพลาดของคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงคือไม่ยอมเก็บเงินเข้าไปในกองทุน
นะครับแล้วก็มาอ้างว่ามีพระราชบัญญัติกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยกำหนดเพดานไว้ที่ สี่หมื่น ล้านบาท
จริงๆแล้วถ้ารัฐบาลนะครับบริหารความเสี่ยงนะครับได้นะครับรัฐบาลก็จะสามารถเก็บเงินเข้าไปในกองทุนนี้เนี่ย
ได้ถึง สองถึงสามแสน สองถึงสามแสนล้านบาทในในตอนนั้นเลยนะครับซึ่งรัฐบาลเนี่ยขาดสามขาดครับท่านประธาน
คือขาดการมองการไกล สองคือขาดวิสัยทัศน์สามคือขาดการบริหารความเสี่ยงในอนาคต
ซึ่งนี่คือสามขาดที่ผู้บริหารกระทรวงพลังงานนะครับของประเทศไทยเราขาด
ทำให้ทุกวันนี้เนี่ยความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ยจึงเกิดขึ้นทุกหย่อมยากครับ
เมื่อกองทุนนะครับไม่สามารถเก็บเงินได้ไปอั้นไว้ที่ สี่หมื่น ล้านบาท
แต่ค่าขนส่งก็ยังไม่ได้ปรับลดลงมานะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังค้างไว้อยู่ที่คิดฐานที่สามสิบบาท
แต่พอราคาน้ำมันดีเซลขึ้นนะครับผู้ขนส่งนะครับก็ปรับราคาขึ้น
อันนี้โทษผู้ขนส่งไม่ได้ครับต้องโทษรัฐบาลที่ไม่สามารถบริหาร
พอมาถึงความผิดพลาดตรงนี้เนี่ยนะครับที่ชี้ให้ท่านประธานเห็น
ทำให้กองทุนติดลบครับเมื่อกองทุนติดลบ
ตอนนี้เนี่ยกองทุนติดลบไป เจ็ดหมื่น กว่าล้านบาท
เมื่อกองทุนติดลบ เจ็ดหมื่น กว่าล้านบาทหนี้สาธารณะก็เพิ่มสูงขึ้น
เมื่อหนี้สาธารณะเพิ่มสูงขึ้นเกิดอะไรครับท่านประธานครับ
สาธารณะเพิ่มสูงขึ้นก็ทำให้การกู้เงินเพิ่มหรือการจัดงบประมาณประจำปีเนี่ย
มีผลกระทบต่อการนำเงินงบประมาณไปพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ
กระตุ้นเศรษฐกิจช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ยากลำบาก
นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าช่วงสองปีที่ผ่านมานะครับ
เรากู้เงินออกพระราชกำหนดกู้เงินท่านประธานก็ทราบดีอยู่นะครับ
ว่าสองครั้งเรากู้ไปถึง หนึ่งจุดห้า ล้านล้าน
ปีหกสี่และหกห้าเนี่ยเราตั้งงบประมาณขาดดุลอยู่ที่ หกจุดสองสาม นะครับแสนล้าน
ปีหกห้าอยู่ที่เจ็ดแสนล้านบาท
หนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นนะครับอย่างรวดเร็วเมื่อเทียบกับปี หกส
เกือบชนเพดานหนี้สาธารณะแล้วครับท่านประธานครับ
ทำให้รัฐบาลครับเมื่อเดือนกันยาปีหกสี่นะครับเห็นชอบในการปรับเพดาน
อันนี้คือสิ่งที่แสดงให้เห็นครับว่าการบริหารนโยบายพลังงานที่ผิดพลาดเนี่ย
ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ทำให้มีผลกระทบต่อการจัดทำงบประมาณประจำปีด้วย

ถ้ารัฐบาลนะครับบริหารเงินกองทุนน้ำมันได้ถูกต้องเก็บเงินตั้งแต่น้ำมันดีเซลถูก
แล้วเก็บเข้ากองทุนเรื่อยๆสองแสนล้านสามแสนล้าน
เราก็จะไม่มีหนี้สาธารณะไม่ต้องไปกู้เงินนะครับมาใช้ในกองทุน
พี่น้องประชาชนก็ไม่โดนขึ้นราคาน้ำมันจากสามสิบบาทเป็นสามสิบสองบาท
แล้วอนาคตเห็นว่าพรุ่งนี้หรือมรืนนี้จะขึ้นเป็นสามสิบสามบาทอีก
ซึ่งจะสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน
เราก็สามารถเอาเงินตรงนี้นะครับท่านประธาน

ไปช่วยพี่น้องประชาชนในการทำโครงการประกันรายได้ได้
ซึ่งปีนึงเนี่ย ใช้งบประมาณนะครับในปีการผลิตปี หกสี่ทับหกห้า เนี่ยนะครับสำหรับเกษตรกรชาวนาข้าวเนี่ย
เราใช้อยู่ แปดหมื่นเก้าพัน ล้านนะครับนาปังเราไม่ได้ช่วยนะครับ
ผมลงพื้นที่ครับเป็นผู้แทนรัศดรจังหวัดราชบุรีครับท่านประธาน
ทำนาพี่น้องเกษตรกรเดือดร้อนมากครับตอนนี้ปุ๋ยแพง
ก็อยากจะได้เรื่องของราคาข้าวนาปังที่เพิ่มสูงขึ้น
แต่รัฐบาลก็ไม่สามารถทำโครงการประกันรายได้ข้าวนาปังได้
เพราะว่ามีงบประมาณที่จำกัดถ้าเราเอาเงินก้อนนี้มาได้นะครับ
บริหารเงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างมีประสิทธิภาพ
เราจะมีเงินครับในการทำโครงการประกันรายได้ราคานะครับข้าวนาปังให้กับพี่น้องเกษตรกรได้
นะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะครับที่คิดว่าจะเป็น ประโยชน์ให้กับผู้บริหาร
โดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับที่ท่านจะต้องเอาไปปรับปรุง
แล้วก็ในการแก้ไขปัญหาในอนาคตต่อไปทางด้านพลังงาน
แล้วเรียนท่านประธานครับว่ากระทู้ถามของผมยังค้างอยู่นะครับรอท่านมาตอบนะครับตอนนี้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนทุกหย่อมยาก
ขอให้ท่านมาตอบด้วยแล้วก็รับผิดชอบต่อสภาแล้วก็พี่น้องประชาชนด้วยนะครับ
ขอบคุณท่านประธานครับ ครับขอบคุณนะครับ